จะลงจาก สภา บัลลังก์นะครับคุณจิติพจน์
วิริยะ โรจน์นะ ฮะ ท่าน อยู่ ระหว่างการปรึกษา สภาแห่งนี้ครับว่า
กระบวนการยื่น เสนอ ชื่อ ท่านพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ตัวเองครับตัวเองครับขอ
การให้เห็นความเห็นชอบเนี่ยนะครับ มีปัญหาเรื่องการขัดข้อบังคับหรือไม่
ซึ่งท่านประธานก็ได้ใช้อำนาจตามข้อบังคับที่ หนึ่งร้อยห้า
โดยขอปรึกษาครับท่านขอปรึกษาสภาแห่งนี้นะครับว่า
ขอให้ให้ข้อคิดเห็นนะครับว่าตามข้อบังคับการประชุมเนี่ย
สามารถเสนอ ท่านพิธาซ้ำได้หรือไม่
โดยการขอปรึกษาตามข้อบังคับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ซึ่งท่านประธานก็ได้ทำเพิ่มกว่าปกตินะครับ
โดยการขอปรึกษาและก็ขอผู้รับรองด้วยนะครับ
ซึ่งจริงท่านไม่จำเป็นต้องขอผู้รับรองเลย
ดังนั้นกระบวนการพิจารณาในขณะนี้
จึงอยู่ในกระบวนการขอปรึกษาที่ท่านประธานวันนอร์
ดำเนินการอยู่ ซึ่งการขอปรึกษานั้นสามารถดำเนินการได้
ตามข้อบังคับการประชุมที่ ยี่สิบสอง
ข้อ ยี่สิบสอง นะครับว่าประธานมีอำนาจหน้าที่ที่จะขอปรึกษาเรื่องใดๆก็ได้
และท่านกำลังปรึกษาครับตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอยู่ นะครับ
แล้วก็เป็นอำนาจตามข้อบังคับข้อห้าด้วยนะครับ
ของท่านประธานที่มีอำนาจที่จะดำเนินการกำหนดวาระการประชุมนะครับ
ดังนั้นขณะนี้นะครับจึงเป็นอยู่ในช่วงของการพิจารณา
ที่ท่านประธานวันนอร์ปรึกษาตามมาตรา ตามข้อหนึ่งห้าหนึ่งอยู่ครับ

ท่านผลิตวัชรศิลป์
ครับเอ่อเรียนประธานวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานรัฐสภาครับ
ผมพริษฐ์วัชรสินธุผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ
ผมมีสามประเด็นครับท่านประธานแต่ความจริงถ้าประเด็นแรกแต่ความจริงถ้าประเด็นแรกจบแล้วท่านประธานวินิจฉัยก็เดินหน้าต่อได้เลย
โดยที่ผมไม่ต้องใช้เวลาในที่แห่งนี้เพิ่มเติมนะครับ
ประเด็นที่หนึ่งนะครับผมคิดว่ามันเลยเวลาที่เราจะมาถกเถียงกันแล้วในประเด็นนี้นะครับ
เพราะว่าก่อนที่ท่านประธานวุฒิสภาจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานรัฐสภาเนี่ย
ท่านประธานวันนอร์นะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานสภาเนี่ย
ก็ได้วินิจฉัยไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องเชื่อคำพูดผมก็ได้นะครับ
สามารถเอาเทปนะครับหรือว่าคลิป YouTube นั้นสามารถลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ
ก็จะเห็นชัดว่าท่านประธานสภาณเวลานั้นขออภัยครับท่านประธานรัฐสภาณเวลานั้น
ได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับได้เสนอให้มีการพิจารณานะครับ
การตีความข้อบังคับตามข้อหนึ่งห้าหนึ่งวรรคสองนะครับ
แล้วก็เมื่อเสนอไปแล้วความจริงแล้วบอกว่า หนึ่งห้าหนึ่งวรรคสองก็ไม่ได้จำเป็น
ต้องมีผู้รับรองด้วยนะครับผู้รับรองนั้นจำเป็นต่อเมื่อเป็นการเสนอโดยสมาชิกรัฐสภา
แต่เมื่อท่านประธานสภาได้เสนอไปแล้วนะครับก็ถือว่าวินิจฉัยไปแล้วนะครับ
ผมก็ได้ลุกขึ้นมาถามตอนนั้นเหมือนกันนะครับว่าขอคำถามชัดๆนะครับท่านประธานรัฐสภา
เห็นด้วยหรือไม่กับข้อทักท้วงของสมาชิกรัฐสภาอย่างเช่นคุณอัครเดชเป็นต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งตรงนี้ผมให้ ขออนุญาตให้ท่านประธานวินิจฉัยก่อนเลยนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าวินิจฉัยว่า ทางท่านประธานรัฐสภาวินิจฉัยไปแล้วเนี่ย
มันก็จะเดินหน้าต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติม
แต่ว่าถ้าท่านประธานรัฐสภายังมีข้อกังวลใจนะครับความไม่แน่ใจอย่างไร
ก็เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้ท่านประธานครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
กระผมมหานพเดชพิทักษ์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ตั้งแต่เช้าถึงบัดนี้
เรายังไม่ได้ข้อยุติใด
ทั้งที่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทางบ้าน
กำลังติดตามผลของการพิจารณาของเรา

เพื่อประหยัดเวลาของสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้

มีท่านผู้ทรงเกียรติ
จากพรรคพลังประชารัฐ

เสนอความเห็นคัดค้าน

เลือกนายกรัฐมนตรี
โดยมีบุคคลชื่อเดิม
ที่ได้โหวตไปแล้วคราวที่แล้วและตกไปแล้ว

ญัตติใดที่ได้ตกไปแล้วนั้น
ไม่สามารถจะนำกลับมา
เสนอสภาได้ในสมัยประชุมเดียวกัน
มันไม่มีข้อสงสัยอะไรในการต้องตีความ

ว่าไม่สามารถจะใช้

การโหวตคราวที่แล้วนั้น
โดยใช้ข้อบังคับข้อที่ สามสิบหก

ถือว่าญัตตินั้นเป็นญัตติเลือกตั้ง

เดี๋ยวก่อนนะครับมีผู้ประท้วงครับ

ครับเรียนท่านประธานรัฐสภาครับ

ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกล
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ขอประท้วงผู้อภิปราย
ซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภาตามข้อ สี่สิบ

และไม่ควรใช้เวลาสภาแห่งนี้

เพราะว่าท่านอาจจะเพิ่งเข้ามา

ผู้อภิปรายได้เป็นผู้อภิปราย
วนเวียนซ้ำซากผิดข้อบังคับ

กระทั่งถึงตอนนี้ก็สามชั่วโมงเต็มแล้วอาจารย์